เรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านเขาตกตะลึงที่จังหวัดตรังในถ้ำแห่งหนึ่ง
ไปเจอสุสานพญาช้าง
คำว่าพญาช้างคือตัวใหญ่อายุหลายร้อยปี
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบไปเก็บเอาไว้ก่อนที่จะมีคนไปขโมยนะฮะ
นี่ครับนะฮะเป็นชิ้นส่วนของโครงกระดูกจำนวนมากเหล่านี้
มีชาวบ้านไปเจอในถ้ำวังช้างพื้นที่หมู่หกบ้านหินจอกตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ชาวบ้านไปเจอซากของโครงกระดูกพญาช้างอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี

ชาวบ้านพาทีมข่าวมาที่ถ้ำแห่งนี้เมื่อวานนะครับ
เดินเข้าไปข้ามห้วยขึ้นเขาผ่านปามรกทึบ
โอ้โหในถ้ำมันก็มืดสนิทเลยต้องใช้ไฟฉายส่องเข้าไป
มีขี้ค้างคาวปะปนอยู่เต็มพื้นไปหมด
แล้วก็มีร่องรอยการขุดหาชิ้นส่วนของโครงกระดูก
หมายความว่าน่าจะมีคนพยายามเข้าไปหาแล้วก่อนหน้านี้
ก็ตามทีเนี่ยไปตรวจสอบแล้วไปเก็บโครงกระดูกเอามาอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้
หลังจากนั้นนายพรเสียชีวิต จากการถูกต้นไม้นั่นแหละล้มทับตาย
ชาวบ้านก็โอ้มันต้องเป็นอาเภษเป็นอะไรแน่เลยนะฮะ
ต่อมานะฮะนายสมจริงกับชาวบ้านก็เข้าไปเจอชิ้นส่วนของโครงกระดูกเช่นกัน
เอาบางส่วนกลับมาเก็บที่บ้านรอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
นะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าระยะหลังเนี่ยมีคนไปขโมยชิ้นส่วนของโครงกระดูกช้างออกไปเยอะแยะมากมาย
จากคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่เขาบอกว่าถ้ำวังช้างเนี่ยในอดีตเนี่ยมีช้างป่าอยู่ในถ้ำนี้เป็นโขลงเลยเป็นที่ที่อยู่ของเขา
แล้วมีพญาช้างด้วยนะฮะก็จะเข้าไปกินน้ำภายในถ้ำแล้วเกิดพลัดตกน้ำตาย
ร่างเนี่ยก็เน่าเปื่อยอยู่ในถ้ำเหลือแต่โครงกระดูกแล้วก็ดินมันก็ทับถมจนมองไม่เห็น
แต่ว่าความว่าพญาช้างช้างก็เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนอะ
เขาอาจจะมีอะไรของเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ลองให้ทางด้านกรมศิลป์ตรวจสอบแล้วกันนะครับ